มีนาคมปีหน้าวาระสภาหมดนะ

พรรคประชาธิปัตย์นี่ยื่นเรื่องรายชื่อรัฐมนตรีที่ว่างอยู่แล้วปรับคอรมอไปใช่ไหม ค่ะ

เห็นบิ๊กตู่บอกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหลังปีใหม่เรียบร้อย

แต่คำถามคือโอ้โหเป็นรัฐมนตรีอีกสองเดือน

อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการไปอยู่พักใหม่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
พรรครวมไทยสร้างชาติจริงไม่จริงอย่างไรบิ๊กตู่ยังไม่เคยพูดเลย

นี่เขาได้ภาพสามปอ นั่งหารือกัน

พี่ใหญ่บิ๊กป้อมนะฮะมีบิ๊กป๊อกด้วยแล้วก็บิ๊กตู่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับที่ห้องรับรองที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ขณะเดียวกันเรื่องการจะย้ายไปอยู่พักรวมไทยสร้างชาติ
จากนายกของพักพลังประชารัฐ
จะไปอยู่พักใหม่รวมไทยสร้างชาติไหม
หรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นี่คุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นผู้อำนวยการพรรคพลังประชารัฐ เป็นสสจังหวัดชลบุรีเขตหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐ คุณสุชาติชมกลิ่น วันนี้ออกมาเปิดเผยบอกว่าตอนนี้ลาอ
ผู้อำนวยการพักพลังประชารัฐแล้ว ที่เป็นกรรมการบริหารพักอยู่ไม่เป็นแล้ว
ขอพูดด้วยปากตัวเองดีกว่า บิ๊กป้อมว่าอย่างไร
คุณสุชาติบอกว่าบิ๊กป้อมเอามือลูบหัวแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไร
ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยมีภารกิจสำคัญที่ต้องทำให้บ้านเมือง
และต้องไปช่วยพลเอกประยุทธ์ยอมรับว่าการตัดสินใจครั้งนี้
บางเรื่องก็ละเอียดอ่อนตัดสินใจได้ยาก
หากจะเปรียบเหมือนกับพ่อแม่ คุณสุชาติบอกว่า
แม้ยังรักกันแต่เมื่อพ่อแม่ต้องแยกกันอยู่คนละประเทศ
ลูกก็ต้องเลือกว่าจะไปกับใคร ดังนั้นจะให้ตนพูดอะไรชัดเจนกว่านี้เนี่ย
มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว มันยังติดขัดเรื่องข้อกฎหมายอยู่ ค่ะ
ส่วนใครจะลาออกตามไปด้วยหรือไม่ก็แล้วแต่การตัดสินใจของแต่ละคน
เอาฟังคุณสุชาตินะฮะ ที่ผมบอกครับว่า
ผมก็ต้องแสดงจุดยืนในการที่จะต้อง ไปท่านนายกสมมุติถ้ามีเหตุการณ์ใช่ไหมฮะอันนี้ถ้าเกิดผมพูดอย่างนี้ไปแล้วเนี่ยแล้วผมยังอยู่ในพรรคซึ่ง ซึ่งพรรคก็
เติบโตหรือ ผมก็ไม่ทำให้เขาไม่สบาย
ใจผมก็ต้องพิจารณาตัวผมเองถูกไหมครับ ถ้าพูดอย่างนี้ก็คือผมก็ได้โพสต์ไปแล้วผมก็ต้องพูดความจริง คือ
ผมผมก็ต้อง ไปช่วย ท่านนายก ตัวตนผมอยู่ที่ท่านนายก ถ้าท่านถ้าท่านนายกไปไม่ได้ท่านก็เป็นท่านนายก ผมบอกแล้วตัวผมอยู่ท่านผมอยู่เป็นท่านนายกเป็นหลัก
คือผมเองก็ เอาสมมติผู้สื่อผู้สื่อข่าวเป็นผมแล้วกันนะฮะ

บางอย่างมันมันเป็นเรื่องอะไรที่
ที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ตัดสินใจที่ที่ยากมากเหมือนกันนะครับ
บางอย่างเราเรามีคนรักสมมุติมีคนรัก
ถ้าเกิดเรามีคนรักคุณพ่อคุณแม่ละอยู่ด้วยกัน
แล้วมีความจำเป็นที่จะต้องแยกกันอยู่คนละจังหวัดคนละประเทศ
ท่านจะเลือกไง
แม่ ถามซะตอบยากเลยรัฐมนตรีสุชาติ
ถ้าพ่อกับแม่ต้องแยกกันอยู่คนละจังหวัดคนละประเทศเนี่ยจะเลือกไปอยู่กับใคร

แต่คุณสุชาติบอกผมเลือกแล้วไปกับบิ๊กตู่
นี่นะฮะทุกผู้ชมครับตอนที่คุณสุชาติให้สัมภาษณ์เรื่องนี้อยู่นะครับ
วันนี้นักข่าวสังเกตนะครับบอกว่ามีทีมงานของพลเอกประวิทย์เนี่ย
ว่าเออสัมภาษณ์อะไรยังไงบ้างตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะ
คุณสุชาติลาออกจากผู้อำนวยการพักพลังประชารัฐ
แต่ยังเป็นสอสอยังเป็นรัฐมนตรีอยู่นะครับ
คือถ้าจะหลุดจากตำแหน่งสอสอเนี่ยคือต้องลาออกจากพัก
เพราะว่าสอสอต้องสังกัดพักนะฮะยังเป็นรัฐมนตรีอยู่นะฮะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะบิ๊กตู่นะฮะ
ตอนที่เจอกับนักข่าวนี่ถอดแมสนะฮะ
พร้อมกับบอกกับสื่อมวลชนบอกสวัสดีนะคะ ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามบอกนี่คุณสุชาติลาออกจากผู้อำนวยการพรรคพลังประชารัฐแล้วเนี่ย
แล้วท่านนายกจะชัดเจนเมื่อไหร่คะ หมายถึงเรื่องพรรครวมไทยสร้างชาติอะ ผล อืม ค่ะ
ประยุทธ์หันมายิ้มแล้วกล่าวสั้นนะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับ
สวัสดีนะคะ
จ้ะเหรอจ๊ะ เดี๋ยวต้องรอถามกันต่อไป ค่ะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับเมื่อวานนี้เพิ่งให้สัมภาษณ์นะครับ
เรื่องความเคลื่อนไหวในการ ออกไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ
บอกว่าไม่โกรธนะฮะถ้าพลเอกประยุทธ์จะไปร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติ
ไม่ว่ากันยังไงก็เหมือนกับพักพี่พักน้องกัน
ขณะเดียวกันวันนี้นักข่าวก็พยายามสอบถามนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของคุณสุชาติชมกลิ่น
บิ๊กป้อมบอกนี่ไม่ได้ปลดนะ คุณสุชาติเขาลาออกของเขาเองนะ
ส่วนคำถามที่ว่าจะมีการปรับคอรมอในส่วนของพรรคพลังประชารัฐอะไรบ้างไหม
ยังมีตำแหน่งว่างอยู่บิ๊กป้อมไม่ได้ตอบนะฮะ
แต่ของประชาธิปัตย์ที่เขาว่างอยู่เนี่ยเขาบอกเขาเสนอรายชื่อไปนานแล้ว ค่ะ
มีรายงานข่าวว่าบิ๊กตู่บอกว่าเดี๋ยวดำเนินการให้หลังปีใหม่น่าจะเรียบร้อย ค่ะ
ซึ่งก็เหลืออีกสักเดือนสองเดือนก็หมดวาระสภาพอดี